แต่บอกเลยว่าเห็นเขาหวานกันแบบนี้ชีวิตจริงเนี่ยก็เคยร้องไห้ฟูมฟายเพราะความรักมาแล้วเหมือนกันนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะฝ่ายหญิงปล่อยโฮกลางรายการมาเลยค่ะ
เพราะว่าน้อยใจฝ่ายชายที่ไม่สามารถซัพพอร์ตเธอได้ในช่วงเวลาที่เธอต้องการกำลังใจมากที่สุดค่ะ
แฟนที่ลุ้นในความรักของทั้งคู่ก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกันนะคะ
งานนี้แพตตี้ก็เลยเคลียร์ให้ฟังชัดค่ะว่าสาเหตุที่ต้องร้องไห้เป็นเพราะอะไรไปฟังแพตตี้ค่ะ
คือตอนนั้นนะคะมันเหมือนแบบมันหลายโมเมนต์ไงแล้วหนูก็แบบไปนึกถึงคุณพ่อด้วย
มันก็เลยแบบล่วงเลยทันทีก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าอ้าวดราม่าเฉย
เหมือนเราดันไปนึกถึงถึงช่วงเวลานั้นพอดีอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบก็เลยล่วงออกมา
ไม่ต้องตกใจค่ะ ก็ก็เป็นเหมือนความรู้สึกของเราที่แบบเออเรานึกถึงคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยร้องไห้ออกมาเท่านั้นเอง อ่า
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนเรื่องงานวิวาค่ะก็ต้องลุ้นกันแบบปีต่อปีแล้วกันเพราะว่าทั้งคู่โฟกัสเรื่องงานกันก่อนแต่ก็คงไม่ยาวนานกันไปจนถึงสิบปีขนาดนั้นหรอกนะคะ
ตอนนี้หลายคนเชียร์กันเยอะมากค่ะหลังจากที่เห็นหนุ่มแดนเนี่ยเข้ากับหลานลูกของพี่บีมกวีได้อย่างดีเลยก็มีออร่าความเป็นคุณพ่อ
งานนี้แพตตี้จะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยจ้า

มากๆค่ะ ไม่ไม่ไม่ เอ่ยปากมาว่าอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย

อย่างถ้าเกิดแบบในอนาคตอะไรอย่างนี้
คือเขาเป็นคนที่ ยังไม่อยากมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเท่าที่ทราบนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนความคิดไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
นาคตอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาแต่งงานไปปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นแม่คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ห้าสิบ
ห้าสิบค่ะห้าสิบห้าสิบอยู่อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
เก็บเงินเพื่อแต่งงานในอนาคตกันไปก่อนละกันตอนนี้โฟกัสเรื่องงานนะคะแต่ว่าเอาจริงหนุ่มแดนเขาก็ใช้ได้นะในการเลี้ยงหลานอะคล่องเลยทีเดียว่ นะใช
ใช่แล้วค่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ